ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เองนะคะวันนี้นะคะถ้าเรานับตาม เวลาจริงๆเนี่ยนะคะประมาณสักตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมา
ที่ขึ้นมาของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้แหละค่ะที่ออกมาเจอกันตรงคลองมะเดื่อเจ้าหน้าที่นะรออยู่นะคะเพราะว่ารับทราบแล้วว่าผิดแผนไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีคนแจ้งนะคะ
พอกลับมาถึงปุ๊บก็คลุกคลักอยู่นิดหน่อยนะคะก่อนที่จะแยกย้ายกันไปตามหาตัวในยี่สิบกว่าคนนี้ไม่ง่ายค่ะคุณผู้ชมเพราะทุกคนเพลียมากนะคะ
แม้กระทั่งแขกรับเชิญหนึ่งเดียวที่เราได้มาเราก็ได้มาด้วยความไม่เกรงใจแหละนะคะคือเท้าบวมค่ะเท้าบวมยังเดินกระเพกอยู่เลยแล้วก็เพลียๆด้วยนะคะ
แต่จะมาเล่าให้ฟังว่าตกลงเข้าไปจนถึงไหน ไปตรงไหนไปในที่ที่เขาไม่ค่อยไปกันด้วยหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วออกมาได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหลงได้นะคะ
วันนี้เราจะคุยกับหนึ่งในนักท่องเที่ยวในกลุ่ม ยี่สิบสี่ คนที่เพิ่งจะออกมาจากเขาใหญ่นะคะ คุณอารามปราบเพชร สวัสดีค่ะ

ขออภัยจริงที่ทีมงานไม่ให้นอน
ตามตัวใครไม่ได้เลยคิดว่าน่าจะสลบสลายกันอยู่

นี่ก็เอาสติมาครึ่งเดียวเพราะจริงแล้วคุณอลามต้องง่วงมากแน่

แต่ทีนี้พอเห็นข่าวปุ๊บเวลาเห็นข่าวว่าหลงป่าเนี่ยคือคนก็จะตื่นเต้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรในป่าก็แล้วแต่แล้วมันเป็นฤดูฝนด้วยเนี่ยนะคะ
คือสภาพตอนที่เราเข้าไปเดินตั้งแต่เข้าป่าไปตั้งแต่วันศุกร์นะคะคือสภาพนี่คือฝนตกตลอดไหมคะข้างใน
ก็ไม่ถึงตลอดครับมีบ้างนิดหน่อยครับประปราย
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากข้างนอกหรือดุ่มดุ่มดุ่มเดินกันออกมาเจอเอง

เอาล่าสุดเนี้ยตีหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาคือ เดินออกมากันเองโดยมีใครเข้าไปนำออกมาไหม เข้าไปพาออกมาไหม โทรศัพท์เข้าไปบอกทางไหม ส่งอะไรเข้าไปไหม อ้าวแล้วคุณหลงป่าไหมคะตกลง ออกมากันเองครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่หลงครับ ผม คิดว่า ครั้งนี้มันเป็นแค่การล่าช้า และผิดเส้นทาง เนื่องจาก ตกลงอะอ่า
ไม่มีคนใช้นาน มีกอไผ่ล้มทับทางวัชพืชมันขึ้นมาปกคลุมทาง เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทาง มันเลยล่าช้าในการลงมา อืม ค่ะ อืม คือถ้าเอาจากที่เราเข้าไปดูในข้อมูลที่นัดแนะกันเนี่ยนะคะแก๊งนี้เนี่ยจะต้องเข้าไปวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งก็ตามแผนตามปกตินะคะ นัดกันค่ำๆวันพฤหัสบดีวันศุกร์เข้าไป ใช่ไหมคะตามแผนคือต้องออกมาถึงตรงจุดที่เราออกมาเมื่อตีหนึ่ง ครับผม ครับผม

ในวันของ ในวันที่ที่สามครับ อ่าวันที่สามที่เข้าไปก็คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเราต้องอยู่ที่เหวกระถินน้ำตกเหวกระถินใช่ไหมครับ แต่มันผิดพลาดตามหาตามหาน้ำตกไม่เจอก็แสดงว่าหลงทาง หลงทางไปเหวกระถินครับไม่ใช่หลงป่านะครับประมาณนั้น ค่ะ เหวกระถินเนี่ยคือดูจาก

คือตั้งใจเลือกเส้นทางซึ่งมันหินอยู่แล้วใช่ไหม
หน่อยประมาณนั้นครับ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตกลงแล้วที่บอกว่า
คือออกมาเนี่ยล่าช้ากว่ากำหนดแน่

คือหลงเส้นทางที่จะไปจุดซึ่งเป็นเป้าหมายของทริปเนี่ยนะคะ
ก็คือเข้าไปหาน้ำตกเหวกระถิ่นสรุปเจอไหม

ไม่เจอ แล้วไปหลงยังไงตอนไหนที่รู้ว่าเฮ้ยหลงหาไม่เจอแล้วแล้วต้องออกแล้ว ครับผม
คือวันอาทิตย์มันพลาดมันช้ามาเริ่มช้าตั้งแต่วันแรกครับ อืม
คือจุดที่พักคืนแรกเนี่ยแทนที่มันจะได้ระยะตามที่กำหนดมันก็ ช้ากว่าปกติ
มันอาจจะมาจากลูกหาบเรามีน้อย
ในทริปเนี่ยสิบเก้าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ห้าเนี่ยเป็นลูกหาบ
ถูกต้องครับ ซึ่ง สามวันเนี่ยเราต้องใช้เสบียงเยอะพอสมควร อ่าค่ะ
ลูกหาบก็ต้องแบกของหนัก แล้วเดินแต่ยอดเขาเนี่ยมันก็จะกินแรงมาก
ถุงที่แบกไปเนี่ยยี่สิบห้าโลมันก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบโลแล้วครับเวลาแบกขึ้นเขาอะมันก็อาจจะ ประมาณนั้นได้ อ๋อค่ะ

คนสำหรับทริปเดินป่านี่ถือว่าเยอะไหมคะ?

กำลังดีครับสิ่งที่ยากลำบากของทริปนี้มีมาตั้งแต่ต้นไหมคะ
คือเลือกเส้นทางหรือเปล่าเลือกจุดขึ้นเลือกจุดลงหรือเปล่า
หรือว่าเส้นทางที่เป็นเป้าหมายที่จะไปหรือยากเพราะว่าเส้นทางที่ใช้มัน
มันถึกที่บอกอะไรคือความยากของทริปนี้
มันก็ประกอบกันด้วยหลายอย่างครับผมคิดว่าจุดทางขึ้นตอนแรกมันก็ไม่ชัดเจน
มันก็จะเป็นต้องถางป่าขึ้นไป ซึ่งมันไม่ใช่ทางเดินที่เรียบเลี่ยนเตียนโล่ง
เหมือนที่อื่นเหมือนทางที่ทำไว้อันนี้มันเป็นแค่ทางที่
เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เจ้าที่ครับเป็นเป็น คนนำทางนะ
เป็นทางที่ที่เขาทราบ คือเดี๋ยวนะคะคือปกติคนเดินป่าเขาเวลาพูดว่าเข้าไปเดินป่าเนี่ย
คือจะเข้าไปเดินทางซึ่งทำไว้เดินป่าเหรอ ทั่วทั่วไปอะ ต้องมีทางครับ
ครับต้องมีทางอยู่แล้วครับ ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ทางที่เลือกไปคือวิธีการถางเดินไปถางไปอย่างนี้หรอค
ก็มีบ้างครับมันก็มีทางที่สำหรับสัญจรของสัตว์
พวกกระทิงช้างอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาจะต้องลงมาหาแหล่งน้ำข้างล่าง
แล้วเขาก็จะขึ้นไปข้างบนเขาเรียกสรรเขาใช่ไหมครับ
ซึ่งคนนำทางเราก็รู้ดีครับก็พากันตายขึ้นไปอย่างนี้ครับ
ซึ่งก็มันค่อนข้างจะรกครับหน้านี้หน้าฝน อืม ทีนี้ที่บอกว่าจะไปที่น้ำตกเหวกระถินเนี่ยนะคะ
ตอนไหนที่รู้ว่าไม่ถึงแล้วแล้วตัดสินใจว่าอะไม่ถึงไม่เป็นไรกลับบ้านดีกว่า
วันวันไหนคะเพราะเราเข้าไปวันศุกร์ ตามแผนต้องเจอวันเสาร์
วันที่เสาร์วันเสาร์นี้ใกล้เข้ามาครับหมายถึงว่ามานอนแล้วมานอนใกล้หัวน้ำตกหัวกระถินแล้วคือ
วันที่สามเราก็จะโรยตัวลงไปน้ำตกแล้วก็กลับขึ้นมาก็เพื่อจะลงวันอาทิตย์นะครับ อ่า
แต่วันอาทิตย์เนี่ยเรายังไม่เจอเลยก็รู้แล้วว่าไปไม่ได้แล้ว อ่า
แล้วตัดสินใจร่วมกันไหมคะว่าเออไม่เป็นไรไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็กลับ
ครับทุกคนตกลงตามนั้น คือทุกคนรู้แล้วว่าไม่เจอ ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยถือว่านอกเส้นทางหรือยังคะ ถือว่านอกเส้นทางไหม
ผมก็คิดว่าในในความคิดส่วนตัวของผมผมคิดว่ามันนอกเหมือนกันอืม
ครับ ถ้าที่ฉันถามแบบนี้นะคะคือเรา เราไปโดยมีทั้งคนซึ่งเป็นคนนำทาง
รู้สึกว่าคนในในทริปนี้เนี่ยจะมีคนที่เดินป่าแบบเป็นแบบมืออาชีพอยู่ด้วย ครับ
แล้วก็มีลูกหาบซึ่งแน่นอนเขาต้องคุ้นถูกไหมคะ และก็ที่สำคัญเราเราไปในวันที่เทคโนโลยีมันก้าวหน้ามากนะคะ
เขาก็มีความเชื่อในความรู้สึกประสบการณ์และเซนส์
มันจะชี้ตรงใช่ไหมครับ จี พี เอส มันจะชี้ตรง แต่บางจุดเนี่ย

ความคิดของเขาว่าต้องขึ้นสรรเขาหรืออ้อมเขาไป
เพื่อจะไปจุดที่จะไปประมาณนั้นครับ
คือไปทิศเดียวกันนั่นแหละแต่เลือกเส้นทางคนละแบบ

คนที่นำทางเนี่ยเคยไปเจอน้ำตกนี้ไหมคะ?
เคยครับเขาเคยไปมาแล้วหลายครั้ง

และว่าเคยนำทีมของทีมชุดนี้ไปอย่างน้อยก็สองครั้งครับ

แล้วมันไปพลาดตรงไหนคะเลือกเส้นทางเลือกจุดขึ้นผิดเหรอ

เพราะไปฤดูฝนหรือยังไงคะ?
ผมก็ไม่แน่ใจครับเพราะว่าเท่าที่ถามกันในในทริปครั้งนี้
เขาบอกว่าไปแต่ละครั้งเขาก็เปลี่ยนเส้นทางอะครับ

ตอนที่เข้าไปเนี่ยเส้นทางที่บอกว่ามันก็ถึกนิดนึงเนี่ยนะคะ

ก็ ป่าดงพงหนามทุกอย่างนะครับที่ในป่าเขามี
เส้นทางหนึ่งก็ตามรอยกระทิง รอยช้าง ซึ่งมันใหม่มาก

ซึ่งแบบนี้เรียกอันตรายไหมคะหรือเป็นปกติของคนเดินป่าคะ
ก็แล้วแต่มุมมองครับสำหรับผมก็ว่า
มันก็ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับเราไปรบกวนทางที่เขาเดินหากิน

เพราะสัตว์ก็คือสัตว์นะครับใช่ไหม
มันก็อาจจะป้องกันตัวหรือตกใจได้
แล้วไปเจอเส้นทางที่เหมือนกับ
ไม่เคยเจอสำหรับคนเดินป่าบ้างไหมคะ
ความยากลำบากของเส้นทางอะไรบ้างที่ทำให้เส้นทางมันยาก
ใช้เวลาแล้วก็รู้สึกแบบเพลียกันมาก
หน้าผาหิน ดงหนาม หนามหวายอย่างเงี้ยครับ
หวายเนี่ยมันจะเหนียวหนามมันจะแข็งแล้วก็โค้ง

เกี่ยวไปก็เกี่ยวเสื้อผ้าก็ปลดยากมันต้องดึงย้อนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมันไม่ใช่ต้นหางครับมันต้นถี่ใกล้เคียงกัน
ทีมงานของลูกหาบต้องตัดทำงานอย่างหนักอะครับ

คือจากระยะเวลาชั่วโมงหนึ่งแทนที่จะได้ไปสักหนึ่งกิโล
มันอาจจะได้แค่สิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรอย่างเงี้ย

ซึ่งจังหวะที่เจอลักษณะของเส้นทางแบบนี้เนี่ย
กลุ่มคนที่เป็นคนนำซึ่งเคยไปที่น้ำตกเหวกระถิ่นแล้วเนี่ยเขา

มันผิดไปจากเส้นทางที่ควรใช้เหรอคะ?

คือทีมงานคณะของลูกหาบที่ไปด้วยกันเนี่ย
ทุกคนไม่เคยไปเส้นทางนี้

เขาชี้ว่ามันต้องใช่อะไรประมาณนี้ครับ

ถ้าเห็นเป็นแนวเดียวก็ถ้ามาแล้วก็ต้องลุยอะครับ
ฉันถามแบบนี้ค่ะคือตอนจังหวะที่ทั้ง
คนที่นำนะคะว่าเดินไปทางไหน

หรือไม่เป็นไรเราเชื่อคนที่เคยไป
คือตอนนั้นจังหวะมันมีเหมือนในหนังไหม
คือพอยากลำบากแล้ว เริ่มผิดแผนแล้ว ต้องมาถกกันแล้วเนี่ยมันมีจังหวะนั้นไหมคะ มีครับ มีครับมีครับ เพราะว่า คนที่นำเขาก็เชื่ออย่างที่คุยเมื่อกี้นะครับ เชื่อในความรู้สึก อ่า
มีประสบการณ์ของเขา แต่เราเริ่มไม่เชื่อแล้วเพราะวันที่สามประมาณยังไม่ อ่า
ยังครับ อะไม่เป็นไรวันจันทร์วันจันทร์ทั้งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงของวันจันทร์ตัดสินใจไหมคะว่าต้องส่งสัญญาณข้างนอก ยังครับ เพราะเราคิดว่า เราออกได้ รู้ทาง เราก็ยังเชื่อผู้นำและผู้ที่เคยไป ว่ามันออกได้ตรงนี้ใช่แน่นอน อ่า

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยกับอีกหนึ่งท่าน

เอาเป็นความรู้นะคะเอาเป็นความรู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วจุดที่จะไปมันเป็นแบบไหน
แล้วได้รู้บ้างหรือเปล่าว่าระหว่างการช่วยตกลง

หรือแบบไหนที่ควรจะเอกใจว่าเฮ้ยหลงแล้วขอความช่วยเหลือจากข้างนอกดีกว่า
เพราะคำตอบของคุณอร่ามคือเขาไม่ได้มองว่าเขาหลงป่านะคะ
แต่เขาไปจุดซึ่งเป็นเป้าหมายของทริปนี้ไม่เจอแค่นั้นเองสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชม

เดี๋ยวลองให้ใช้ข้อมูลที่คุณอร่ามเล่าให้ฟังนะคะ
ว่ามันไปพลาดตรงไหนเผื่อใครจะไปที่น้ำตกเหวกระถิ่นอีกบ้างนะคะ
ในฐานะของนักทำสารคดีเอาตัวรอดในป่าคุณพาคินสุขี
แต่คนจะรู้จักว่าคุณแบงค์เขาใหญ่ค่ะ

คือจริงแล้วนอกรายการคุณอลามเล่าละเอียดยิบกว่านี้นะคะ
แต่เราไม่มีเวลาขอขมวดแบบนี้
คือเท่าที่ฟังจากคุณอร่ามเล่าให้ฟังเนี่ยยี่สิบสี่
คนนี้ในทริปนี้เนี่ยคือ
หลงป่าไหมคะเอางี้เรียกหลงป่าไหม

แต่ว่าเป็นคนในท้องที่ก็คือ

แล้วก็ได้รู้จักในเรื่องของสภาพภูมิประเทศของเขาใหญ่
พอสมควรนะครับส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยลักษณะของภูมิประเทศของเขาใหญ่เนี่ย

ซึ่งมันไม่มีจุดมาร์คว่าตรงบริเวณนี้

มันก็คือมันมีโอกาสที่จะหลงได้สูง

พอได้ข่าวนะครับพอดีจังหวะว่าวันที่ทราบนัก

วันนั้นผมก็ทำการสำรวจป่าเขาใหญ่
อยู่ในเขาใหญ่เหมือนกันครับเดินป่าอยู่ในป่าอยู่ก็

ก็มีทีมงานเขาพูดว่าเออมีคนหลงป่านะ
ก็คือแต่เราก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนะฮะ

ก็ได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารกันตลอดว่า
มีการ ค้นหานักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งเราก็ออกพอมารู้ชื่อคนที่หลงรักก็
เราก็นับเป็นนักเดินป่ารุ่นใหญ่นะครับ
ที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญพอสมควรนะครับ
แล้วก็ผมมั่นใจว่ารักษณะนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นการหลงป่านะครับ
ซึ่งการหลงป่าเนี่ยมันจะต้องหนึ่ง
ไม่รู้ว่าอะไรคือทิศทางไหน
คือเราจะไม่รู้ว่าเรามาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง

ดังนั้นผมยกสนามประมาณนี้น่าจะน่าจะหลงทางมากกว่าครับผม
ซึ่งเขาก็ยังเข้าใจรู้ว่าเขาอยู่ในพื้นที่ไหนนะฮะ
ตามความเชี่ยวชาญตามความถนัดนะครับของนักเดินป่า
เนี่ยพอเขารู้ว่าเขามีจ้องเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายที่เขาจะไปเนี่ยแต่มันไปไม่ถึงนะครับ อ่าการ อืม
หลงทางมันก็เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ
อันนี้เราก็ไม่ทราบได้นะฮะอ่า
แล้วพื้นที่ของเขาใหญ่เองเนี่ย ตามภูมิประเทศเนี่ยมันมันคล้ายกันไปหมดนะครับ
แล้วก็เส้นทางของเทลสัตว์ป่าเนี่ยนะครับที่เขาใช้แกะลอยเนี่ย
อันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่จะพาหลงได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าการแกะรอยของเทลเนี่ยบางครั้งถ้าเราตามรอยกระทิง
กระทิงเนี่ยมันจะไม่สนใจอะไรเลยมันจะมุ่งหาแหล่งน้ำอย่างเดียว
ถ้าเกิดว่าเราต้องการไปหาน้ำนะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราแกะรอยผิดไปตามรอยช้างป่า
ช้างป่าเนี่ยมันเออระเหยครับมันหากินไปเรื่อยมันเดินอ้อมมัน
กว่ามันจะลงมาหาน้ำเนี่ยต้องใช้เวลาอะไรประมาณนี้ อันนี้
อันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการหลงทางมากกว่า
เขาอาจจะเดินผิดทิศนะครับซึ่ง
ซึ่งมองดูแล้วทำให้ใช้เวลาเยอะอะไรประมาณนั้น

พอดีเพิ่งจะมาทราบข่าวเมื่อตอนเย็นนี้เหมือนกัน
คุณแบงค์อย่างนี้ค่ะคือเอางี้ก่อนนะ
คือเส้นทางมันยากอยู่แล้วเป็นต้นทุนหรือเปล่าคะ?
ต้องเรียนตามตรงครับเส้นเหวกระถิ่นผมยังไม่เคยไป

ได้มีการสอบถามแล้วก็

คือผมโดยผมเองก็เคยหลงครับทุกคนเคยหลงที่ผมรู้จักที่เดินป่าเขาใหญ่มาเป็นสิบสิบปีทุกคนเคยหลงหมด
เพราะว่า ด้วย ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะฮะแล้วก็ ทราบว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ
เขาเคยเข้ามาทุกปีคือปกติป่าพวกนี้ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งอาจจะมั่นใจว่าจำทางได้
แต่ทีนี้เมื่อทิศทางมันเปลี่ยนป่ามันเปลี่ยนตามลักษณะของภูมิอากาศนะครับ
อย่างเช่นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งล้มไปก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ
คือก็เลยมีการคิดว่าออกนอกเส้นทางมากกว่าครับผม
ก็ก็ยังไม่น่าจะถึงขนาดว่ารุนแรงแต่ว่าจริงแล้วดูแล้วเนี่ยพวกเขาก็น่าจะเอาเอาตัวรอดได้นะครับในป่าเพราะว่า
กำลังจะถามอย่างนี้ค่ะคือถ้าสมมุติเป้าหมายคือเหวกระถิ่นเนี่ยนะคะ
แล้วไปเลือกขึ้นทางฝั่งโคราชด้วย คือมันมันผนวกเข้าไปว่ามันมันยิ่งยากหรือเปล่า
เพราะฟังจากคุณอารามแล้วเนี่ยคือตั้งใจให้ทิพย์เนี่ยเป็นทิพย์ถึกอะ
ตั้งใจให้ถึกใช่ไหมคะแล้วก็ยิ่งไปในจุดซึ่งไม่น่าจะคุ้นเคยกับนักเดินป่ามากนัก
เดี๋ยวฉันฟังจากเบื้องหลังข่าวด้วยเนี่ยนะคะคือมันเลยทำให้ทริปนี้มันยากกว่าปกติด้วยไหมเส้นทาง
คือเราสามารถเดินเองได้ในบางจุดและระยะทางที่ไม่ไกล
แล้วเขาใหญ่เป็นเป็นเขาที่มีพื้นที่กว้างขวางมาก
ก็นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็น่าจะอยู่ในระดับ advance นิดนึงนะครับ
ต้องการความลำบากแล้วก็ต้องการเส้นทางที่มันไกล
ทีนี้อาจเชื่อว่าลักษณะเมื่อเมื่อไปเจอกับลักษณะของการเปลี่ยนของป่าเนี่ย
นะครับเขาก็ มองคือ ทำทางไปไม่ถูกละแต่ คือผนวกกันหลายเรื่อง น่าจะ หลายเหตุการณ์นะ
ขอความเห็นคือถ้าสมมุติคนนำนะซึ่งเคยไปเส้นทางนั้นเนี่ยนะคะ
เอางี้ถามเลยแค่นี้สั้นเชื่อใครให้เชื่อใครคุณแบงค์
ให้ คนเดิน ป่าเชื่อใครเอาอย่างนี้สั้นๆเลย โอเคครับผม
เอาเป็นคือจริงเทคโนโลยีนะครับมันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ
เราเลือกได้เลยว่าเราจะลงตำบลไหนอยู่ใกล้
มันก็พาเราลงไปได้นะฮะพาเราลงไปได้
อย่างเช่นกลัวไปเจอกลัวไปเจอพื้นที่ที่มันไปไม่ได้
แต่ทีนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ถามว่าเลือกเชื่อเนี่ย
ก็จริงแล้วนะครับ
คุณแบงค์เดี๋ยวว่างมานั่งคุยกับเราหน่อยก็ดีนะคะ

แต่อันนี้คือเอาเป็นข้อมูลมาประสานกันนะ
ขอบคุณคุณแบงค์สำหรับช่วงนี้นะคะเวลาน้อยหน่อยค่ะ

เพียงแต่ว่าเราออกช้าไปหลายชั่วโมงมาก นะแต่ทีนี้พอเจอกันเสร็จแล้ว ครับผม
พี่เราน่าจะอย่างนั้นพี่เราน่าจะอย่างนี้
เราได้มีสรุปบทเรียนกันไหมคะว่าเดินป่ารอบนี้เป็นยังไง
ก็คิดเหมือนกันนะครับว่ามันพลาดตั้งแต่วันที่สองที่สาม
อืม ก็เพราะว่าประเด็นที่คุณขวัญพูดเมื่อกี้ครับ
คือ ชี้ไปทางเดียวกันแต่เลือกเส้นทางต่างกัน
ระยะทางเท่านี้ขออภัยครับระยะทางเท่านี้ แต่คนนำ นำทางเนี่ยก็บอกว่า
เขาก็รู้ว่ามันมันถูกทางแต่ กลัวลงไม่ได้กลัวเป็นเหวอะไรประมาณนั้นครับ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจอีกลักษณะหนึ่ง ใช่ครับก็เลยต้องย้อนขึ้นเขาขึ้นสรรเขาใหม่
ซึ่งเวลาไต่ขึ้นสรรเขาเนี่ยมันใช้เวลามาก เพราะมันต้องบุก บุกทั้งถากถางขึ้นไปอืมเข้าใจค่ะ
เมื่อสักครู่นี้พอได้ข้อมูลจากคุณแบงค์แล้วก็ฟังจากคุณอลามทั้งในรายการด้วยนะคะ
แล้วก็เราคุยกันนอกรายการด้วยนี่ถามคำสุดท้ายถามตรงว่าให้ไปไปอีกไหมน้ำตกเหว กระถิน ทางเดิมไหม ไปครับไปครับ ไม่ครับ ก็แล้วแต่ที่ว่าก็ต้องแบบ แล้วแต่สถานการณ์ครับ อ่า วันนี้ขอบคุณมาก
นะคะที่เราล่าตัวมาได้หนึ่งคนนะคะนอกนั้นคงสลายตัวนอนหลับไหลกันหมดแล้ววันนี้ขอบคุณมากจริงคุณอลามแล้วก็ต้อนรับกลับสู่ข้างนอก
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เอามาเป็นความรู้นะคะทั้งคนที่เดินป่าอยู่แล้วหรืออย่างที่ฉันไม่เดินป่าก็ตื่นเต้นไปด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของถามตรงสวัสดีค่ะ